มาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะพบกับน้องเฟื่องเช่นเคยทุกเช้าแบบนี้ค่ะ
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมค่ะ เจอกันในช่วงสายตรวจโซเชียลแบบนี้เช่นเคยเลยนะคะ
โอ้โหเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะโยนไปเบรกเนี่ยอยากเล่ากันมากสองสาว
แล้วก็ขอท้าเลยว่าฟังแค่รอบเดียวจะสามารถร้องได้ แล้วก็ยังวนอยู่ในหูอยู่ด้วยนะคะ
กลายเป็นเพลงฮิตชั่วข้ามคืนตอนนี้เนี่ยยอดวิวถล่มทลายมีคน cover เพียบ เดี๋ยวไปติดตามเรื่องนี้กันค่ะ

จบแล้วค่ะคลิปนี้ความยาวมีเพียงเท่านี้จริงๆ
เอาจริงตอนแรกที่เห็นคลิปนี้คิดในใจว่าโฆษณาใหม่อะไรของ Apple หรือเปล่า
แต่สักพักมีพายแอปเปิ้ลมาเอ๊ะมันก็ไม่ใช่มั้ง

แต่อันนี้ดูเหมือนมีความเสืออยู่นิดหน่อยนะคะ

เขาเป็นการต้องการพิสูจน์ว่าดนตรีเนี่ยมีผลต่อคนจริงนะคะ
สำหรับเรื่องที่มีคนเอ๊ะทำซ้ำไปซ้ำมานะคะ
เพลงนี้เนี่ยเล่าก่อนว่าอาจารย์ชาวญี่ปุ่น ชื่อว่าปิโกทาโร่นะคะ
เป็นอาจารย์จากเมืองชิบะมหาวิทยาลัยฟูรุซากะประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
ก็ก่อนที่จะไปเล่าว่าเอ๊ะที่มาที่ไปเป็นยังไง
อัพโวะแปบไอ่ฮับภพแปดไอ๊โฮปันะโภ
ไถ่นับโบแปอาโบแพบไปนับโบแป
เพิ่มไปนะโปะอาโปแปะ

นี่คู่นี้น่ารัก ฝาแฝด อะ อะดู

ดู น่ารักมาก

มากมายนะคะนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ในญี่ปุ่นนะจริงๆในไทยก็เริ่มมาแล้ว
โชคก็ทำเหมือนกัน เจอฝรั่งของฝรั่งเขามีเมื่อวานเปิดดูอยู่ นะ
สนุกสนานกลายเป็นไวรัลประสบความสำเร็จ
เป็นอาจารย์ชาวญี่ปุ่นเขาตั้งใจให้เพลงนี้เป็นตัวแทนของดนตรี
แล้วก็ทำให้ผู้ที่ไม่เชื่อว่าดนตรี
สามารถส่งผลกระทบต่อจิตใจได้
ได้เห็นว่าเป็นไงล่ะส่งผลไหมล่ะ
ทำนองแล้วก็เนื้อร้องง่ายนะคะ

ทำให้เพลงนี้ดังกล้องอยู่ในหัวคนฟัง

หลายคนเคยเป็นเฟื่องเชื่อเลยเฟื่องเองก็เคยเป็นเด็กๆ
โอ้โหร้องเพลงโฆษณาซ้ำออกไม่ได้
เวลามันติดหูแล้วมันจะร้อง ร้องทั้งวัน
คือการได้ยินเสียงเพลงในหูอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ว่ามันเกิดจากความพยายามเติมเต็มช่องว่างของสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการฟังค่ะ
ซึ่งสมองเนี่ยก็จะพยายามหาทางออกจากท่อนฮุกนั้นให้ได้นะคะ
แต่ว่าเกิดติดลมหาทางออกไม่เจอก็เลยอ้าวตายแล้วอยากจะหาทางออก

ถูกแต่มันเอาไปเข้าไปสะกดจิตเราจริงเนี่ย

จะต้อง หนึ่ง คือจดจำได้ง่าย

เช่นท่อนฮุกที่เล่นซ้ำไปซ้ำมา

ลองทำตามคือพยายามฟังเพลง

เพื่อเป็นการปกล็อกสมองจากภาวะติดลม
วิธีการล้างสมองก็คือต้องร้องให้จบ

จะได้ปลดล็อกจากท่อนฮุกไปนะคะ
แต่ว่าขอโทษด้วยว่ามีความเป็น

ใช่ค่ะ นาทีเดียวเองค่ะพี่มิ้ว เต็มที่มากเออ คุณเอาจริง
แล้วอะตอนเนี้ย ตอนนี้มันติด มากเลยอะ มากมาย เออ
ว่าช่วงบันเทิงเนี่ยเห็นเมื่อสักครู่นี้อยู่ข้างนอกเจอคุณใบตอง

แต่ว่าเป็นน่าจะรวบรวม ดาราคนไทยนะคะ ดาราดิ
มีน่ารักมาฝากกันเยอะเหมือนกันนะคะ
ถ้านอกจากจะเป็นการติดกับดักให้คุณผู้ชมได้ร้องเพลงนี้ไปทั้งวันแล้วนะคะ

ก็ถ้าจะทำเพลงโฆษณาทำ jingle อะไรให้ติดหูเนี่ย
ทำแบบนี้แหละมันได้ผลแน่นอนนะคะ

อย่างเพลงนี้ได้เป็นต้นนั่นเอง อะอีก
สักทีค่ะให้มันจบไปจากใจเรา
Apple. P P A P. เกลียดพี่ I have a pen. I have an apple. Uh.
อัปโฟแปนไอฮับแปนไพรนัปเบิ้ล
โป
เป็นไพรนัปเบิ้ลอัปโฟแปน
เป็นไพรนัปเบิ้ลอัปโฟแปน

เริ่มใหม่อีกรอบซ้ำวนไปค่ะคุณผู้ชม